คุณผู้ชมค่ะต่อกันที่เรื่องราวความรักนะคะแต่ว่าเป็นความรักจากแฟน
แล้วก็เมฆจิรกิจนั่นเองนะออกมายอมรับว่าตอนนี้กลับไปสู่สถานะเพื่อนกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
เพราะไลฟ์สไตล์ของทั้งคู่ที่ไม่สามารถพัฒนาไปได้ไกล ไม่เกี่ยวกับมือที่ สาม หรือว่าภาพหลุดที่ฝ่ายชาย
มีกับนางฟ้าทหารเกณฑ์คุณเฟรมวรนันนะคะซึ่งล่าสุดสาวเฟรมค่ะ
ก็ออกมายืนยันด้วยตัวเองอีกครั้งนึงว่าตัวเองไม่ใช่มือที่สามนะ
แล้วก็ย้ำว่าสถานะกับหนุ่มเมฆก็เป็นแค่พี่น้องเท่านั้นค่ะ
หนูว่าไม่น่าจะใช่นะคะเพราะว่าตอนนั้นหนูกับพี่เขาก็ยังไม่ได้เป็นอะไรกันเลย

วันนั้นแค่ไปกินข้าวแล้วก็ไปช้อปปิ้งเฉยแล้วภาพมันแบบจังหวะอะไรแบบนี้เฉยลืมแบบจับมือใช่ไหม
พี่น้องค่ะพี่น้องเป็นแบบปรึกษาอะไรกันได้ก็คุยกันบ้าง
หนูเองอะไม่ได้มีอะไรเสียหายอยู่แล้วหนูก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแค่เป็นห่วงในในงานของเขาด้วย
ไม่น่าจะเกี่ยวนะคะ เพราะว่างานนี้เพิ่ง confirm หลังจากที่เป็นข่าวไปได้ไม่นานเท่าไหร่ค่ะ ไม่เกี่ยวค่ะ ไม่ได้สร้างกระแส และหนูก็ไม่อยากเป็นกระแสเรื่องแบบนี้ด้วย โอ้สวยจังเลยมองหน้าแล้วเพลินๆนะคะเรื่องความรักเดี๋ยวรอให้เขาชัดเจนก่อนนะคะเดี๋ยวเอามาบอกแล้วกันเนาะ ใช่ค่ะแต่บางทีอย่างที่บอกไปแหละความ
รักก็มีหลายรูปแบบบางทีอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะเป็น
กำลังใจให้ทั้งคู่นะคะแล้วก็รอติดตามผลงานของทุกคนด้วยนะคะ